ไปดูนาทีไล่ล่าที่เขาบอกว่าสุดแสนจะระทึก
ผู้ชายคนนี้ไปขโมยกระเป๋าในรถคันหนึ่ง
และอันนี้มันเป็นอุทาหรณ์นะรถไม่ได้ล็อก

มึงหยุด มึงหยุด เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อนี่นี่ เจ็บเจ็บ ไปไป โทรศัพท์
เขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หนีไปตามถนนสายโชคชัยเดชอุดมค่ะ
อยู่ที่ตำบลกระแชงกระแชงนะคะอำเภอกันธรรลักษณ์ค่ะ
ทีนี้สายตรวจเลยออกตรวจสอบประสานงานกันวอเรียกเลยอะบอกให้ไปดักจับตรงนั้น
คนร้ายผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีแบบนี้แล้วก็ สะพายกระเป๋าใบสีดำอะเออซึ่งไปเอามาน่ะ
มาจากสวนข้าวโพดที่บอกว่ารถเขาจอดไว้ตรงนั้นแต่ด้านไม่ได้ล็อกประตูรถไง ทีนี้คนร้ายพอขี่มอไซค์ได้ก็หนีไปหนีโอ้โหกระเจิง กระเจิง มีคนเห็นเหตุการณ์คนหนึ่ง ชื่อว่านายทึมคืนผลนะคะอะฮะ โอ้โฮนี่ ครับ
ก็ขี่รถไล่ตามตำรวจก็ไล่เหมือนกันค่ะ
มุ่งหน้าไปตรงบ้านโคตำบลทุ่งใหญ่นะคะสกัดจับได้

เขาถอดเสื้อแขนยาวสีชมพูดำทิ้งก่อน แล้วถอดหมวกทิ้งบนบน ถนนอีกครับอะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกหยุดหยุดเอาหยุดทิ้งรถเลยจ้ะ
ทีนี้วิ่งเข้าไปในสวนยางพาราเจ้าหน้าที่จะเหลือแล้วเขาตามมาขนาดนี้

สุดท้ายเอาใส่ใส่เหมือนเดิมเสื้อผ้าใส่เหมือนเดิม
ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ถามเออยังไงชื่ออะไร
รู้ชื่อว่าชื่อนายประยูนค่ะ
นายประยูนยอมรับเลยบอกเออก่อเหตุจริง
นะไปเอากระเป๋าเข้ามาจริงที่อยู่ในในรถคันนั้นน่ะ

เนี่ยแล้วไปเจอของกลางมีเงินสด หนึ่งพันหกร้อย บาทด้วย
เออเขาบอกว่าเขาอะเอาเงินไอ้พันหกอันนั้นอะ
มาจากกระเป๋าใบนี้นี่แหละที่เขาไปขโมยมา แน่นอนว่าโดนแจ้งข้อหาไปลักทรัพย์นะจ๊ะแล้วก็ ดำเนินคดีค่ะ ครับ เออ เออแต่ทุกฝ่ายนะทั้งตำ
รวจทั้งคนร้ายนะก็หอบ หอบแหก ใช่ โอ้โหเล่นซะแบบว่าสับแบบภาษาชาวบ้านสับแบบเท้าแตก
ฝุ่นตลบกันเลยทีเดียว ครับ